นักร้องเหล่านี้เขาจะมีวิธีการจัดการ
ไปชมค่ะไทยรัฐได้รวบรวมเอามาให้ดูแล้วจ้า

สำหรับสาวลำไยหายทองคำลูกทุ่งสาวสาย entertain ตัวแม่
เธอคนนี้งานร้องงานจ้างหรือแม้แต่งานคอนเสิร์ตบอกเลยว่าคิวแน่นมาก
เจ้าภาพต่างก็พากันจองคิวข้ามปีกันเลยทีเดียวงานนี้ไม่เรียกว่างานปัง
จะเรียกว่าอะไรใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ด้วยความที่เป็นนักร้องมอบความสุขผ่านทางหน้าเวที

ถูกแฟนเพลงขยำเงินแล้วโยนขึ้นมาบนเวที
แต่บางงานสาวลำไยถูกแฟนหน้าเวทีหยิกก็มี

สวมบทนักแสดงหยิกมาก็ขอหยิกกลับแบบไม่โกงนะคะ
แต่ทางที่ดีก็อย่าหาทำกันเด้อทุกคน

แล้วเขาก็ดึงแล้วหัวเราก็แบบว่าทิ่มไปอย่างนี้

แต่คือถ้าสมมุติว่าเราตกลงไปอะ

แต่หนูยิ้มนะไม่มีใครรู้ว่าหนูยิงเขาหนูก็ ใช่ ไม่มีใครรู้ การแสดงการแสดง
วันละยี่สิบ

นักร้องชื่อดังโชคโชคมงคล
เจ้าของผลงานเพลงล่าสุดมีเมียเมื่อพร้อม
กับการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ดราม่าที่เกิดขึ้นก็ขอแต่งเพลงขึ้นมาเลยก็ละกัน
บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีเกินคาด
ส่วนเหตุการณ์หน้าเวทีนั้นเจ้าตัวบอกนะคะเคยประสบและ
ซึ่งส่วนมากก็ตำหนิพฤติกรรมของแฟนเพลงท่านหนึ่งที่ทำตัวไม่น่ารัก แต่ด้วยสปีริตมืออาชีพของครูเต้ยก็ร้องเพลงจนจบ
นี่ไง เออ ตายละ แหวนหาย แหวนวงหนึ่งไป

แฟนคลับเนี่ยถ้าดึงแจ๊กกะลีนไม่ต้องดึงเดี๋ยวช่วยผลักลงไปเอง

เอาล่ะใดก็แล้วแต่แฟนเพลงจ๋าชื่นชมหน้าเวทีพอกรุบกริบนะคะ
อย่าแบบว่าดึงกระชากเลยอย่างนี้ไม่เอาเด้ออย่าทำเด้อ